ได้เวลาของครอบครัวบัวหลวงแล้วที่เราต้องมาฟังคำแนะนำในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนกันนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ

วันนี้โอ้โหตลาดเมื่อวานนะครับดู

เหงา นะครับวอลุ่มตลาดโดยรวมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าล้าน

ตลาดบวกนิดเดียวนะครับก็คือแค่บวกหนึ่งจุดนะครับ
ก็ได้อันนี้ส่งจากเชื่อว่าเป็นนักลงทุนสถาบัน
ต้องบอกว่าตอนนี้ช่วงเทศกาลนี้คนซื้อเยอะมากนะครับ

ส่วนต่างประเทศตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าติดตามแล้ว
จะมีแต่ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเป็นปกติของอเมริกา
ก็เขาบอกว่าโอ้ยอดซื้อบ้านเริ่มราคาดีขึ้น อ่าใช่อันนี้จริง

ก็ออกมาดีในรอบสิบห้าปีเลย
เพราะว่าตลาดหุ้นขึ้นด้วยนโยบายของทรัมป์
ดังนั้นเนี่ยก็ทำให้การบริโภคเริ่มมีความเชื่อมั่นมากขึ้นคนเริ่ม
การว่างงานอัตราการว่างงานที่เริ่มดีขึ้นมาเรื่อย
แล้วก็ออกมาต่ำสุดในรอบหลายปีเนี่ย
ก็ทำให้การบริโภคเริ่มดีขึ้น

หรือว่าตัวเลขการบริโภครายปีนะครับ
ยอดขายปีกเนี่ยก็คือโตขึ้นในรอบเป็นสิบปีเหมือนกัน

ประเทศใหญ่ดีประเทศเล็กก็ดี
เขาบอกว่าให้ทุกคนเตรียมรับมือได้เลยนะ เพราะตลาด commodity เนี่ยคือราคาตลาดราคาน้ำมันเนี่ยมันลงมา
ก็ตั้งแต่น่าจะใช้เวลาประมาณห้าปีได้แล้วมั้ง
ค่อยค่อยไต่จากสูงสุด

จนวันนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะวัดท่อมแล้วแล้วก็เริ่มจะดีดหัวกลับมา
คือต้นปีถ้าเกิดใครจำได้ราคาน้ำมันอยู่ประมาณสามสิบกว่าเหรียญ
ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ห้าสิบแล้วก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นอีกในปีหน้า

ก็สำหรับใครที่ต้องใช้น้ำมันก็ปรับตัวนิดนึงนะ
เรามาเข้าสู่พวกเรากันดีกว่า
นี้มีช็อปช่วยชาติ เดี๋ยวมีเที่ยวสงกรานต์ซื้อของโอท็อป รวมให้ดูเลยได้ไหมใช้อะไรได้บ้างนะครับ หลายคนถามเอาอันนี้รวมอันนี้ได้ไหม อ่าวันนี้

จริงถ้าเกิดเป็นลดหย่อนพิเศษประจำปีเนี่ยจริงมีอะไรบ้าง
มาตรการก็จะมีประกาศมาเป็นปีๆใช่ไหมพี่ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นใช้เป็นต่อปีต่อปีแล้วกัน ปีหน้าจะต่อหรือเปล่าเราบอก ใช่
ว่าเราไม่รู้ ครบ ไม่ครบ เพราะว่าไม่ ครบไหมเนี่ยครบไหม สะสมครบหมดยัง
รู้นะครับบางช่วงนี้เขาให้ใช้แค่ช่วงสงกรานต์ ใช้เกินสงกรานต์นะครับ อ่าเราก็ไปใช้เกินสงกรานต์ อ่ามีอะไรบ้าง
ถ้าเกิดใครใช้ช่วงนั้นเนี่ยเขาให้หมื่นห้านะพี่

ถ้าท่องเที่ยวในประเทศสูงสุดหมื่นห้าอันนี้ได้ทั้งปี อันนี้ได้ทั้งปี

ยังมีเวลาอยู่นะครับ แล้วก็ท่องเที่ยวเฉพาะธันวา เพิ่มให้อีก อุ้ยแล้วยิ่ง double ได้ไหมอะ
ก็คือ double ได้เป็น สามหมื่น ใช่ถ้าเกิดต้นปีคุณไปเที่ยวเกินหมื่นห้า
หรือธันวามาเที่ยวเพิ่มอีกหมื่นห้าก็ได้สามหมื่น อันนี้ธันวาเที่ยวสามหมื่นได้ไหม
ได้เหมือนกัน นะเพราะทั้ง ปีให้หมดนี่ โอ้ดี สุดยอดเอองั้นเดี๋ยวต้องหาแผน
แล้วไม่รู้ทันเปล่า แล้วก็ช็อปช่วยชาติวันที่ สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด
ธันวาอีกหมื่นห้า อ่าอันนี้ส่วนใหญ่คนจะรู้แต่อันนี้เนาะ
ไม่รู้เรื่องท่องเที่ยวนะจริงท่องเที่ยวจะมีอีกสามหมื่นนะ
แต่คนที่ฐานภาษีอยู่ในช่วงไม่เกินหมื่นแสนห้าต่อปีเนี่ย
เขาได้รับการยกเว้นถูกไหมพี่ แต่ ขยับขึ้นมาหน่อยใช่ถูก ต้อง
คนที่มีฐานเงินได้สุทธิอยู่ที่ประมาณแสนห้าถึงสามแสน
ถึงสามแสนอ่า เงินเดือนก็ตกประมาณสองหมื่นกว่า

ช็อปช่วยชาติมาตรการพิเศษสำหรับปีนี้เนี่ย

ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ลดหย่อนนะ เราเอาพวกนี้ไปลดหย่อน

นะครับและที่สำคัญนั่นคือวิธีการช็อปการใช้ในประเทศนะ
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านดูไว้เสมอก็คือ

เราย้ำเรื่องของลดหย่อนภาษีเรื่องของการลงทุน ใช่
ก็ห้าพัน คิดง่ายๆนี่คือห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นหนึ่งพัน หนึ่งพันแล้วก็หนึ่งหมื่นเอาง่ายๆเอาตัวเลขอย่างนี้ ก็ห้าพัน
นะครับก็เบ็ดเสร็จเนี่ยถ้าเกิดใครเสียภาษีอยู่ที่สเต็ปแรกเนี่ยนะครับก็เอา หกพัน ไปบวกกับ สามพัน ที่ มาตรการประจำปี
ก็รวมแล้วก็โอ้เกือบหมื่นแล้วนะ เกือบหมื่นนะนะครับถ้าใครได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ ขยับขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
รวมกัน๑๒๐๐๐กับ๗๕๐๐รวมแล้วเกือบ๒๐๐๐๐อันนี้น่าสนใจ
กองไหนเป็นกองไหนมีห้าดาวสี่ดาวอะไรก็ว่ากันนะวันนั้นเราก็คุยกันเรื่องกองห้าดาวเรายังคุยไม่จบเลยนะครับอันนี้
เขาเอาไว้ทำอะไรบ้างพี่เขาลงทุนอะไรบ้าง

ที่เราออกมานานแล้วเนี่ยตัวนี้ได้ห้าดาว

แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็เลยเอาตัวนี้เป็นต้นแบบ

ใช่ก็สามารถซื้อแล้วก็ลดหย่อนภาษีได้ด้วย
นะครับก็อย่างที่เห็นคืออยู่ในจอนะก็จะเป็นตัว

อนนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนก็ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่เก้า
ดังนั้นเนี่ยก็อันนี้น่าสนใจนะครับ

เชื่อมั่นว่าจริงแล้วการบริโภคปัจจัยสี่ต่าง
อยู่อาศัยยารักษาโรคแล้วก็อาหารดังนั้นปัจจัยสี่ก็เป็นจุดหนึ่ง
ใช่ใช้แล้วรู้จักเก็บนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่มีความสุขได้
นะครับเหมือนธีมการลงทุนวันนั้นที่เราคุยไว้ของบจบัวหลวง สุดท้ายว่าไงพี่ตีมนี้
ชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยีนะครับ
ชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาดขอย้ำธีมของบลจบัวหลวงในปีหน้า
ครับผมงั้นครบถ้วนนะครับพี่ทศขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ ครับ ผมครับ ค่ะ
ขอบคุณคุณทศพรแล้วก็คุณสินทนันด้วยนะคะ
ก็อย่างที่คุณทศพรบอกไปสัญญากันไว้ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วที่มาในรายการที่บอกว่า
บอกไปแล้วนะคะใครดูไม่ทันเดี๋ยวรอแคปในออนไลน์ได้ค่ะ